แต่ว่าแต้มยังไม่มานะครับก็เดินทาง
แชมป์ของกลุ่มนี้ให้ได้เลยนะครับ
เริ่มเกมมาในเกมนี้นะครับ

แต่บอลไปติดมือของสุรักษ์เทศสูงนนท์

สำหรับบุรีรัมย์ เกมที่แล้วเนี่ยยิง
มาชนะบุรีรำหกศูนย์นะครับ

ของทีมนะครับที่ยิงได้นับตั้งแต่ลงเล่นในรายการนี้
พอดีทำให้ เอฟ ซี โซครับนำบุรีรัมย์สองประตูต่อศูนย์

แล้วก็มาทำฟาวให้ทีมเสียจุดโทษจังหวะนี้
ตูเยสรับหน้าที่ยิงครับ
พุ่งถูกท้ายนะครับแต่ว่าปัดไม่ทันครับ

เป็นประตูแรกของบุรีรำครับในรายการ

การันตีการเป็นแชมป์กลุ่มครับ

เราจะมีเลือดใหม่ที่จะต่อสู้

พบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีก

เกมนี้มีประตูเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวครับ

มงเข้าไปในจังหวะนี้ครับ
ก็ทำให้ซาตรงนั้นเฉียนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์

ส่วน ซาเฟชเช่ฮิโรชิมานะครับ